คุณผู้ชมฮะไปดูเรื่องของตำรวจนะครับ
ติดตามได้ล่าคนขับรถกระบะอย่างที่คุณวรพรนำเรียนไป

ใช่ค่ะเรื่องนี้เนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่ามันเกิดขึ้นเช้ามาก
เช้าถึงขั้นที่ว่าคุณครูคนอื่นเนี่ยเขายังกินข้าวเช้ากันไม่เสร็จเลยคุณนัทพงศ์

เขาก็เตรียมเอกสารการเรียนการสอนให้กับนักเรียนปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง
ก็ขับรถมาไม่เคยมามาก่อนนะเข้ามาที่โรงเรียนแล้วก็ขอเข้าห้องน้ำ
หลังจากออกจากห้องน้ำเนี่ยแหละค่ะก็คงจะเห็นว่าไม่มีใคร
ครูสาวอยู่คนเดียวก็มาพูดคุยกับครูให้ครูโอนเงินให้เอาโทรศัพท์ตัวเองเนี่ย
ให้ครูใช้แอปให้หน่อยแล้วก็ปรากฏว่าพอครูเปิดแอปไป
ก็กลายเป็นภาพโป๊แล้วก็ลวนลามครู
ครูก็ตกใจร้องโวยวายมีคนเข้ามาช่วยพอดีค่ะ

หัวซุนอะนะคะเพราะว่ามีคนมาเห็นแล้วไงคะอย่างน้อยก็คือสองคนเป็นผู้ชายนะคะเนี่ยค่ะแต่ครูผู้หญิงเนี่ยตอนที่เกิดเหตุเนี่ยครูท่านนี้อยู่คนเดียวตอนเช้าขณะที่เพื่อนครูเนี่ยเขาไปทานข้าวเช้ากันนะคะนี่คือคลิปที่ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก เขาโพสต์เพื่อให้ช่วยกันติดตามเบาะแสของรถกระบะคันนี้หน่อยนะคะคนร้ายขับเข้ามาแล้วก็มาก่อเหตุอนาจารครูผู้หญิงอายุยี่สิบเจ็ดปี
เธอตั้งคันด้วยตั้ง๑๕๐๐เดือนนะโอ้โฮคนร้ายนะเห็นไหมค่ะเร่งเครื่องถอยเข้าถอยออกพยายามจะฝ่าวงล้อมหลบหนีไปตำรวจไปที่โรงเรียนวัดน้ำรอดอยู่ที่ชุมพรเป็นโรงเรียนสอนระดับชั้นอนุบาลกับปฐมโรงเรียนนี้ไม่ใหญ่ค่ะมีนักเรียนใกล้๕หลายคนห่างจากถนนถนนใหญ่เนี่ยสิบกิโลเท่านั้นเองผู้เสี
เอกสารได้ยินรถมาจอดก็คิดว่าเป็นของเพื่อนครู
หลังจากนั้นมีผู้ชายคนนึงมายืนขอเข้าห้องน้ำ

ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนแล้วรู้สึกแปลก
ก็เลยเหมือนกับพิมพ์ไลน์ไปแจ้งครูคนอื่น

คือรู้สึกไม่ปลอดภัย

ไปประมาณสิบห้านาทีผู้ชายคนนี้เดินกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
มือถือให้ช่วยทำธุรกรรมช่วยโอนเงินผ่านแอปให้ที
เธอก็รับมาทำให้แต่หน้าจอเนี่ยมันเป็นรูปโป๊ะ
โอ้โหคราวนี้มันเหมือนมันน่าจะใช่แล้วล่ะนะคะ
ผู้ชายคนนี้หลังจากนั้นใช้กำลังสวมกอด
แล้วก็ลวนลามพยายามจะข่มขืนเธอก็บอกนี่ท้องอยู่
ขอความช่วยเหลือแต่ผู้ชายคนนั้นก็ไม่ยอมนะคะ
โชคดีมากที่ครูที่เธอไลน์ไปหาเนี่ยเขาขับรถกลับมาพอดี
เธอก็ตะโกนสุดเสียงเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือค่ะ

ก็แบบกอดเลยเข้ามากอดจากจากฝั่งเนี้ย
ก่อนแล้วก็ดึงมาตรงเนี้ยปล่อยนะอย่านะอย่าทำนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูดิ้นอะดิ้นดิ้นจนว่าเขากระเด็นแล้วหนูก็วิ่งมาแล้วมันจะมีแม่กุญแจอยู่
ก็ขยันเนี่ยเดี๋ยวก็ทำอย่างเงี้ยหรอออกไปเลยนะอย่าเข้ามา
แล้วก็ขยับขยับออกไปถึงหน้าประตูก็หนูก็หันไปเห็นว่าเออ

แล้วก็ก็วิ่งแล้วก็บอกน้องช่วยพี่
ด้วยพี่จะโดนข่มขืนมันก็ถอยกลับแล้วมันก็ไป
มันบอกว่า ยังไม่ทำอะไรเลยยังไม่ทำอะไรเลยแล้วก็ก็บอกก็พี่ๆเขาอะคุณครูเขาก็ไล่จับ ตอนวันนั้นก็ กลัวตอนนี้ก็ยังกลัวอยู่
คือคือถ้าดูจากลักษณะตรงนี้นะคุณนัทพงศ์คือท้องครูก็ยื่นมาแล้วนะห้าเดือน
เห็นชัดแล้วนะว่าคุณเป็นคนท้องแต่คนร้ายก็ยังจะทำอืม
แล้วเธอก็บอกด้วยว่าเธอก็ท้องก็ยังไม่ยอมหยุด
จนกระทั่งมีคนมาช่วยถึงยอมแล้วขับรถหนีไปแล้วสุดท้ายเนี่ยถูกไล่ถูกดักล้อม
ก็ไปทิ้งรถเอาไว้นะคะเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไปค้นรถคันนี้ค่ะ
นี่ไม่อยู่แล้วนะคะทิ้งรถไปแล้วเขาไปค้นรถคันนี้จนกระทั่งไปเจอเอกสารเป็นบัตรประชาชนอยู่ในรถ
นะคะก็ตรวจสอบพบว่าเป็นบัตรของนายสิทธิพงศ์คงนครเป็นชาวบ้านที่อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เนี่ยคือทิ้งร่องลอยเอาไว้เป็นบัตรประชาชนตามเจอได้ในที่สุดนะคะ
รถคันนี้ไปทิ้งไว้ที่สวนปามห่างจากโรงเรียนประมาณยี่สิบกิโลตำรวจก็สอบต่อไปเรื่อยๆค่ะ
นะคะบอกว่าประสานตำรวจท้องที่อำเภอชายาสุราธานีเข้าไปตรวจสอบที่อยู่ตามบัตรเลยค่ะ
นะคะล่าสุดก็ไม่เจอนะคะแต่ว่ารู้ข้อมูลเพิ่มว่าผู้ต้องสงสัยมีอาชีพทำประมง
มีภรรยาและลูกอยู่ที่ประจวบคีริขันแล้วก็ ชื่อนี้นามสกุลนี้ไปตรวจสอบ
ปรากฏว่ามีประวัติยาเสพติดด้วย นี่แหละค่ะนะคะ ครับ
ล่าสุดมีรายงานว่าตอนนี้ศาลจังหวัดชุมพรได้ออกหมายจับแล้วนะคะ
นายสิทธิพงษ์คงนคร ข้อหากระทำอนาจารตำรวจชุมพรและใกล้เคียงตอนนี้กำลังประสานกำลังติดตามตัวอยู่นะคะ
นี่แหละค่ะนายสิทธิพรนะคะขณะที่โรงเรียนที่เป็นที่เกิดเหตุ
ตอนนี้ก็ต้องเพิ่มมาตรการเฝ้าระวังบุคคลภายนอกแล้วค่ะเพราะว่าอย่าลืมว่า
ตอนที่เกิดเหตุนี้มันยังเป็นช่วงเช้าอยู่เลยแล้วก็นี่เป็นบุคคลภายนอกที่ไม่เคยเข้ามาในโรงเรียนมาก่อน
แล้วก็เข้ามาประชิดตัวถึงตัวครูเลยก็ต้องตรวจสอบกันให้มากขึ้น
แล้วก็ครูผู้หญิงตอนนี้ก็ไม่อนุญาตให้ทำงานตามลำพังแล้วในโรงเรียนนะคะเพื่อความปลอดภัยค่ะ